ต่อกันที่มุกดาหารอันนี้ถึงจะโหดไม่เท่าแอม
แต่ใครเห็นสภาพศพก็ตกใจทุกรายเหมือนกัน

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีถูกฆ่านะคะ
สภาพศพเนี่ยคือที่คอมีมีดแทงทะลุเลยค่ะ
แล้วมือถูกมัดเหมือนมัตราสัง

แล้วก็มีเงินตกอยู่ข้างศพยี่สิบบาท
ตรงนี้คือสวนกล้วยเหมือนเป็นป่ากล้วยค่ะ

เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องฆ่ากันโหดขนาดนี้

มีรอยเหมือนถูกของแข็งทุบตีอีก

ตำรวจสพเมืองจังหวัดมุกดาหารได้รับแจ้งเหตุคนถูกฆ่านะคะ

เจอศพของนายสุตตาศรีวิชาวัยห้าสิบปี
สภาพศพอย่างที่บอกถูกมีดแทงคอทะลุ
ท้ายทอยกับใบหน้ามีรอยถูกตีด้วยของแข็งจนฟันกรามหัก
มือสองข้างถูกมัตราสั่งด้วยก้านกล้วย
มีเงินสดตกอยู่ยี่สิบบาทข้างผู้ตาย

พฤติกรรมในแต่ละวันคือชอบเสพกัญชา
เสพทุกวันเสพเป็นประจำ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันคือสวนใกล้กับเถียงนา
ซึ่งเขามักจะมาตั้งวงสูบกัญชากับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ญาติญาติ
ตำรวจก็เลยนำตัวญาตินำตัวเพื่อนไปสอบปากคำนะคะ
ส่วนร่างนายสุตาเนี่ยนำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานี
เราส่งคุณอัพจุรายุทธ์ลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบดู
อย่างที่บอกมีต้นกัญชาปลูกอยู่สิบเอ็ดต้นนะคะ
ส่วนเถียงนาเนี่ยเป็นจุดตั้งวงสังสรรค์อยู่ห่างไปห้าสิบเมตร
ใกล้กันก็มีบ้านอีกหลังนึงด้วยเป็นบ้านที่เขาปลูกไว้อยู่กับภรรยา
ได้คุยกับภรรยาของผู้ตายค่ะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ที่บ้าน
ส่วนสามีเนี่ยอยู่ที่เถียงนาตามปกติก็เสพกัญชาอยู่กับเพื่อนนะเนาะ
จนสองทุ่มนิดได้ยินเสียงสามีคุยกับเพื่อนในกลุ่ม
แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนคนทำร้ายกัน
ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่ามึงจะยอมหรือยัง
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงสามีพูดกลับไปว่าเออกูยอมแล้ว

แต่เธอบอกเธอได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงดังค่ะ
เธอก็เลยเดินไปดูที่เถียงนากับญาติ
ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือภาพสามีนอนตายอยู่ที่พื้นเนี่ยแหละค่ะ
มันยังอึ้งอยู่นะเหตุใดใดเหตุใดใด

มีปัญหาอย่างคือลงมือกันแบบนั้น

มีทั้งอุปกรณ์การเสพกัญชามีไม้หน้าสาม
เชิญญาติผู้ตายมาด้วยโอ้โหนี่เสพกัญชากันยังไงใช้ไม้หน้าสามด้วยอะเนี่ย

มีการเชิญญาติแล้วก็เพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะคือนายบุญเติมกับนายชาญชัย
ที่ชอบไปมาหาสู่กับผู้ตายที่เถียงนาเป็นประจำมาพูดคุย
นายชาญชัยเนี่ยสอบปากคำอยู่สามชั่วโมงค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นเขาก็อยู่บ้านแต่พอรู้ว่ามีคนตายก็เลยออกไปดูเหตุการณ์
แต่ไม่ได้ไปดูตรงสวนกล้วยเพราะว่ากลัวไม่กล้ามองศพ
พอเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่เสร็จถึงค่อยกลับไปนอน
ทุ่มกว่านายบุญเติมก็มาขอนอนด้วยไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหน
โดยให้เหตุผลว่ากลัวญาติคนตายจะมาทำร้ายเพราะเข้าใจผิดว่าเขาไปฆ่า
ก็อ้างบอกว่าได้ยินคนที่บ้านคนตายพูดกันก็เลยกลัว
ระหว่างที่นายบุญเติมมานอนด้วยนายบุญเติมก็เล่าให้ฟังหลายเรื่อง
ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้ทำจะให้สาบานยังไงก็ได้
แล้วก็ไล่รายชื่อให้ฟังว่ามีใครบ้างที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือญาติพี่น้องผู้ตายที่เสพกัญชาด้วยกันเป็นประจำ
เติมมาเล่าเนี่ยหมอว่าบ่ได้เฮ็ด ไม่ได้ทำสาบานได้หมดทุกคนมาสั่นนะผมก็โอ้ยบ่จักน้ำอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดผมก็นอนอยู่ อ๋อว่าเขาไม่ได้ทำอะไร คือเราก็บอกว่าก็ไม่รู้ก็ใครทำไม่รู้เราก็เราไม่ได้เราไม่ได้รู้อยู่แล้วใช่ไหม ครับ ครับครับผมบ่รู้อยู่แล้ว เบื้องต้นนายบุญเติมคนนี้เนี่ยถูกเชิญตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้ก็ยังสอบปากคำอยู่เลยหาข้อมูลเชิงลึกนะคะ เพราะว่าสนิทกับผู้ตายมากๆ เบื้องต้นนายบุญเติมโดนแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าค่ะแต่ยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปคดีฆ่านายสุตตานะคะ